ไปดูซิไอ้แก๊งปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดร้อยละยี่สิบต่อวัน
เนี่ยแล้วไอ้แก๊งนี้นะคือมีชายชาวอินเดียไปออก
บอกอ่านี่มาเงินด่วนเงินด่วนเงินด่วน
แล้วบอกว่าจะมาจับอะไร

ชื่ออะไร อันนี้เหรอชุดสืบชื่ออะไร ไม่เคลียร์ใคร
ดิกกี้ ไม่เคลียร์ใครเคลียร์ตำรวจอะเคลียร์ใคร
เคลียร์แล้วจะเอาดีเคลียร์เลย เคลียร์เขาเท่าไหร่ ฮะ เคลียร์เขา

เรื่องอะไรเรื่องไม่มีบัตรหรือเรื่องเงินกู้
เงินกูไม่มีเลย บอกถ้าผมจับได้ล่ะ
นี่คือฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองคือด้านขวานะอ่า ครับ
ฝ่ายปกครองด้านขวานะครับแล้วก็ที่ที่ชี้ตัวเองอยู่
คือบาท ชื่อบาทนะแต่เป็นชายสัญชาติอินเดีย
ปล่อยเงินกู้นอกระบบนะครับแล้วก็บอกเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
พอถามเคลียร์ใครบาทไม่บอกว่าเคลียร์ใครนะครับ
คุณผู้ชมครับปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งเงินกู้นอกระบบนี้
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับท่านวัญชัยจันพรนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
สั่งการฝ่ายปกครองไปดูหน่อยซิชาวบ้านเขาร้องเรียนกวาดล้างหน่อย
แก๊งเงินกู้นอกระบบสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งคน
ก็คือในบาสนั่นแหละอายุยี่สิบแปดปีตรวจสอบไม่พบเอกสารการขออนุญาตเข้าเมืองซะด้วยนะ
โดยจับกลุ่มนะครับขณะที่บาสขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับ
แฝงตัวเป็นขายของเร่แต่ไปแจกบัตรไอ้เนี่ยบัตรเงินด่วนอะ นะอ่า ครับ
พอทำแบบนี้ในพื้นที่ตะบลนาซายอำเภอเมืองนครพนมใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เห็นก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มตรวจค้นนะครับ
ในตัวพบเงินสดจำนวนนึงแล้วมีสมุดบัญชีรายชื่อลูกหนี้สองเล่มนะ
นี่ครับบัญชีบัญชีนะคิดดอกร้อยละยี่สิบบาทต่อวันนะครับ
แล้วก็มีการส่งส่งสวยนะฮะส่งสวยให้เจ้าหน้าที่เดือนละห้าพัน
พฤติการของแก๊งปล่อยเงินกู้เนี่ยจะมีชายชาวอินเดียครับ
แฝงตัวเป็นพ่อค้าเร่ไปแจกบัตรเงินด่วนอย่างที่ผมบอกนะครับ
ถ้าไม่ส่งกู้ปั๊บถ้าไม่ส่งนี่นี่นี่แก๊งมันไปแบบนี้
ถ้าไม่ส่งดอกเบี้ยและเงินต้นตามกำหนดจะถูกข่มขู่คุกคาม
ทำร้ายร่างกายก็มีทำไมมันกล้าบอกมันเคลียร์คนมีสีแล้ว
เบื้องต้นก็ส่งตัวดำเนินคดีที่สพเมืองนครพนมนะครับแล้วก็แจ้งข้อหา
ให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
และประกอบธุรกิจทวงถามหนี้โดยไม่ได้จดทะเบียน
นี่นี่บัตรเงินด่วนนะนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวจะสืบสวนขยายผลไปยังกลุ่มคนมีสีสิ
นะอยู่เบื้องหลังเนี่ยมีจริงไหมนะครับแล้วแนะนำให้ลูกหนี้ที่ถูกคมคูคุกคาม
ไปร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกอำเภอนะครับอันนี้หมายถึงทุกจังหวัดด้วยนะฮะถ้ามีแบบ นี้นะครับ ค่ะ อืม